คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมาน
บุกเข้าไปในบ้านของผู้ต้องหาสามคน
ในคดีที่เป็นทีมสังหารไปยิงถล่มรถ
ของนายกอบตบางสมบูรณนครนายก

จับตัวคนนึงมาได้ชื่อวัดนั่นเอง
คุณผู้ชมครับนะฮะโดยเหตุการณ์นี้เนี่ย
เมื่อคืนชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมาน
แล้วก็บุรพาเก้าสี่หนึ่งได้เค้นสอบประคำ
ผู้ต้องหานะฮะคือนายธวัชชัยศรีชา

ของศาลจังหวัดนครนายกนะครับในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้
และร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนหลังมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าในวัดเนี่ย
มีส่วนผัวพันกับเหตุการณ์ที่กลุ่มคนร้าย
และส่งผลให้รองนายกกับคนขับรถ

ปากคำนานกว่าสิบสี่ชั่วโมงแต่เจ้าตัวเขายังคงให้การปฏิเสธ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปฝากขังไว้ที่สพดงละคร
ก็มีญาติไปรอเฝ้ามีการนำยารักษาโรคมาให้มีการเอาเสื้อผ้าไปให้
นะมีการพูดคุยกันกับในวัดซึ่งในวัดยังคงยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไปฟังเสียงญาติของผู้ต้องหาเมื่อคืนหน่อยฮะ
ไปเยี่ยมแต่ย้ำแบบนี้นะตอนนี้ยังจับกลุ่มได้เพียงคนเดียวนะอีกสองคนซึ่ง
นายภูริวัฒน์หรือว่าออสกุมารดำอีกสองคน
ทีนี้มันมีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ยังมีการคุมตัว
คุมตัวนายสุนทรซ่องามหรือว่าในบีอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นคนขับรถแบ็คโฮลให้กับในวัด
แล้วก็เป็นเจ้าของรถเก๋งสีบรอนเงิน

ในการเอาไปใช้ก่อเหตุหรือเปล่า
นะฮะเพราะว่ารถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ย
ทำไมยี่ห้อรถกับล้อแม็ก
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระทะครอบล้อแม็กซ์

ยี่ห้อหนึ่งไอ้กระทะครอบล้อแม็กซ์มันเป็นยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งเอแต่ว่าไอ้ล้อหลังเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับรถที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นหลักฐานในคลิปกล้องหน้ารถของคันที่ประสบเหตุ
คือต้องไปดูนะ เพราะว่าในกล้องหน้ารถรถตู้ของนายกอบตเนี่ย คือจะเห็นเป็นรถเก๋งเหมือนกับสีขาว กับสีบรอนๆ เออ อ่าใช่ครับเออ นะฮะซึ่งเอ๊ทำไมแม็กไอกระทะที่มันครอบแม็กเป็นยี่ห้อนี้แล้วรถเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมันมีการดัดแปลงทำลายหลักฐานหรือเปล่าทำให้กองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมีการชำแหละล้อออกมาตรวจสอบเชื่อมโยงกันว่าไปเชื่อมโยงกับรถเก๋งที่ใช้ในการก่อเหตุหรือไม่พร้อมกับตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
ซึ่งตอนนี้นะฮะในบียังคงอยู่ระหว่างการถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ยังไม่มีการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่บุกไปในบ้านของในบิ๊กหรือว่าฉายาที่เขาชื่อว่ากุมารขาวเนี่ยนะคุณผู้ชม
สวนขยายผลการจับกุมให้เร็วที่สุด นะฮะนอกจากนี้คาดการณ์ว่าเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยหลังจากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าทั้งสามคนที่ถูกออกหมายจับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของขบวนการนี้เท่านั้น แต่ยังมีคนอื่นร่วมขบวนการและหลบหนีจากการกระทำความผิดไม่ใช่แค่สามคนนี้ที่ ทำได้ มันต้องมีมากกว่านี้ยังมีคนในขบวนก อืม ค่ะ

นี่ไงคือผบตรบอกนะคะว่าไม่ได้มีแค่สามคนนี้อะแต่ว่านอกเหนือจากสามคนนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ แต่สำหรับสามคนล็อตแรกที่มีรายชื่อออกมาเนี่ยจับได้แล้วหนึ่งคือนายวัดหรือว่าธวัชชัยศรีชาญเหลืออีกสองคนที่ยังหนีอยู่คือกุมารขาวกุมารดำ กุมารขาวคือนายรัฐพลตันสุวรรครับ อืมณรัตน์หรือว่านายบิ๊ก ใช่ไหมคะ กับนายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือว่านายออสตอนนี้เนี่ยนะคะชุดปฏิบัติการพิเศษหนุ บิ๊ก ครับ
กุพรมนะหาตัวอีกสองคนกุมารขาวกุมารดำที่ดีฉันบอกเนี่ยยังหลบหนีอยู่แล้วเดี๋ยวต้องไปขยายผลหาคนที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วเดี๋ยวต้องไปดูแหล่งที่คาดว่าสองคนนี้หลบหนีไปกบดานไปตามรถคันที่ใช้ก่อเหตุถามว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุหาเจอหรือยังตอนนี้ยังนะคะจากข่าวที่ออกมาตอนแรกว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุจะ
รวมถึงจะต้องไปหาหลักฐานก็คืออาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ กู้ภัยเนี่ยนะเขาไปงมหาในแม่น้ำนครนายกค่ะ หลังบ้านของในบิ๊กเนี่ยแหละ ซึ่งก็คาดว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะโยนปืนทิ้งน้ำหรือว่าหลังจากที่มีคนให้เบาะแสว่าในบิ๊กเนี่ยได้นำปืนอาก้าที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ ไปโยนทิ้งน้ำอันนี้ก็เลยต้องมาหาตรงจุดนี้ อืม ครับ ทีนี้เนี่ยทั้งหมดทั้ง
นะฮะในบิ๊กหรือว่ากุมารขาวก็เป็นอดีตลูกน้อง นะครับนายภูริวัฒน์เองหรือว่ากุมารดำก็เป็นน้องชายของนายประสบโชคด้วย นะซึ่งเราเองก็พยายามติดต่อไปหาทางด้านของนายประสบโชคถามความคิดเห็นหรือว่าความคืบหน้า
หลังจากที่ไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็เชื่อมโยงว่ารู้จักเป็นลูกน้องกัน
นะทีมข่าวก็ได้แต่ฝากข้อความเอาไว้นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวความคืบหน้าคงต้องติดตามกัน
ว่าจะมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงหรือไม่อย่างไรต่อไป
ใช่ค่ะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะคะ
ก็มีความคืบหน้ามาทุกวันเลยนะคะ